คุณผู้ชมแต่ว่าหนึ่งเรื่องที่มันเป็นดราม่าในโซเชียล
มันก็เป็นคำถามที่แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือ

ตั้งใจสมัครไปรับใช้ชาติอยากเป็นรั้วของชาติ

นายใช้ไปเป็นคนเลี้ยงนกเขาบอกว่าอัดอั้นตันใจมาก
นกตายก็ต้องชดใช้ถูกหักเบี้ยเลี้ยงอีก
สมัครมาใช้ชาติแต่ว่าสุดท้ายต้องไปรับใช้นาย

เป็นคลิปที่เขาเนี่ยระบายความในใจ
เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายแล้วก็โพสต์โดยพลทหารนายหนึ่ง
บันทึกภาพในขณะที่กำลังทำความสะอาด
ขัดพื้นในโรงเรือนเลี้ยงนกที่คาดว่าใน
ในโรงเรือนนี้มีนกเป็นร้อยตัวคุณผู้ชมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
เป็นคลิปที่พลทหารนายนี้เนี่ยนำมาโพสต์ให้เห็นสภาพ
คือมันเต็มไปด้วยกรงนกนะฮะภายในกรงก็จะมีนกจำนวนมาก
เป็นร้อยตัวนะฮะมีนกแก้วนกอื่นมากมาย
เล่าความทุกข์ของเขาที่พบเจอซึ่งนอกจากถูกนายใช้ไปเลี้ยงนกแล้วเนี่ย
ระบายความอัดอั้นตันใจเรื่องของเงินเบี้ยเลี้ยง
เพราะถูกนายหักเงินเอาไปใช้ส่วนตัว
เบี้ยเลี้ยงของตัวเขาเองทั้งเบี้ยเลี้ยงของเพื่อนทหาร
หากขัดคำสั่งก็จะถูกสั่งขังหรือว่าถูกกระทืบ
สุดท้ายนะตัดสินใจโพสต์ระบายเลยเพราะมันเกินจะรับไหว
ตอนนี้เราเป็นห่วงชีวิตของทหารนายนี้มากเลย
ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าข่าวมันดังมากแล้ว
แต่ต้นสังกัดรับรู้เรื่องแล้วนะ นะฮะ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนั้นล่าสุด
พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยเป็นรองเสนาธิการทหารอากาศ

ก็ออกมาพูดกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มีคนไปโพสต์ในโซเชียลแบบนี้
ถึงพลทหารนายนี้ซึ่งเป็นคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้อัดอั้นตันใจมากเลย
เมื่อเข้าไปอยู่ในกองทัพไปรับใช้ชาติแต่กลับถูกไปส่งเป็นคนรับใช้นายแล้วเนี่ย
ต้องไปประจำที่โรงนกของนาย
ทางด้านของโฆษกองทัพอากาศก็บอกว่าเบื้องต้นสอบสวนแล้ว

ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ

ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะ
ต้องรอให้หน่วยงานต้นสังกัดนั้นรายงานผลการตรวจสอบเข้ามาก่อน
แล้วก็ทราบว่าน่าจะมีการสั่งให้พลทหารนายนี้
กลับไปยังต้นสังกัดแล้วนะ
ซึ่งก็ทราบแล้วคือย้ายออกจากบ้านนายกลับไปต้นสังกัดก่อน
เพื่อให้สอบสวนก็หวังว่าจะให้ความเป็นธรรมแล้วก็ยังยัง
ยังมีชีวิตที่ปลอดภัยอยู่นะ
ไม่อยากจะให้มีการลงโทษเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาโดนกระทืบด้วย
ถ้าเกิดว่าหัดขัดคำสั่งหรือว่าถูกเอาเบี้เลี้ยงไปใช้

แล้วต้องไปขัดพื้นขี้นกอะไรแบบนี้นะ
เลี้ยงนกไม่เป็นทำยังไง
ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พลทหารถูกเอาไปทำอะไรแบบนี้